เป็นพี่ใหญ่ของสี่พี่น้องบ่อใบไม้
ซึ่งถูกออกหมายจับอยู่คนเดียวนะครับ
เดินทางกลับมาถึงไทยแล้วนะครับ

ทางตมก็เข้าไปควบคุมตัวทันทีนะครับแล้วก็นำไป คุมขังไว้ที่ห้องคุมตัวผู้ต้องหา ของสอนอทุ่งสองห้องนะครับ
นี่เมื่อคืนนะฮะ ตอนช่วงสามทุ่มครึ่งนะครับ
นายชัยวัดขจรบุญถาวร หรือว่าเบนส์เดมอนนะครับ
นำไป คุมขังไว้ที่สอนอทุ่งสองห้องนะครับ ก็มีการสอบปากคำแล้วฮะเมื่อคืนนี้
ช่วงที่มาถึงโรงพักนะครับผู้สื่อข่าวก็พยายามถามเบนส์
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปดไหม
ตัวไม่ได้ตอบอะไรนะฮะนี่แต่ก็นี่ใช้การสายหน้าแบบนี้นะครับ
จากนั้นตำรวจก็มีการสอบปากคำแจ้งข้อมูลขั้นตอนต่าง
แล้วก็ให้ทานข้าวทานน้ำนะครับ
คือตั้งแต่ลงเครื่องมาเนี่ยเจ้าตัวเขาบอกเขาไม่ได้กินอะไรเลย
ทนายความก็มาดูแลด้านคดีนะฮะ ทนายความของเบนส์เดมอน
ซึ่งก็มาติดต่อกับตำรวจก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ
ทนายความบอกว่าเบนส์นี่มีความเครียดนะฮะเพราะเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
แล้วเขาก็มีอาการป่วยซึมเศร้าอยู่ด้วย อ่า นี่ตลอดการสอบสวน อ๋อเหรอคะ
ถ้าดูจากภายนอกเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าเบนส์เดบอนก็ดูท่าทาง ลุกลี้ลุกลนนะครับ
มีอาการเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด
แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถูกคุมตัวอยู่ที่สอนอทุ่งสองห้องนะครับ
จากนั้นช่วงสายสายวันนี้
ตำรวจไซเบอร์ ก็มาขอเบิกตัวเบนส์เดมอนออกจากห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสอนอทุ่งสองห้อง
เพื่อนำไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังผลัดแรก
นี่นะฮะ นี่เป็นช่วงระหว่างที่
ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปขึ้นรถนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามเบนส์เดมอน

เว็บพนันออนไลน์นี้ไหมค่ะหรือจะเป็นพี่น้องคนอื่นน้องสาม
น้องสองน้องสามน้องสี่แม้จะไม่ถูกออก
หมายจับแจ้งข้อหาอะไรแต่ว่าเกี่ยวข้องไหม หรือ
กรณีที่คุณดิวอลิสลาอดีตแฟนสาวของเบนส์เดมอน
ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของเว็บพนันออนไลน์เว็บนี้ อืม
ทำร้ายร่างกายต่างนานาเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงอย่างไร
เบนส์ก็ไม่ได้ตอบอะไรนะฮะ
อะไรไหมตรงนี้ เขาบอกที่มันมันจริงตามที่เขาพูดไหมคุณบินครับ
วันนี้เราพร้อมที่จะประกันตัวไหมฮะ เรายื่นเรื่องยื่นเรื่องประกันตัวไหมครับ
จะขอความเป็นธรรม
ไม่เลย พี่น้องเราก็ไม่ได้เกี่ยวด้วยใช่ไหมคะคุณเบน คือการ ส่ายศีรษะของเขาส่ายหน้าของเขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ไม่พูดหรือว่าไม่ให้ข้อมูลอะไรนะฮะ
เหมือนกับเขาก็จะใช้การสายหน้าแทนแทนคำตอบ
อย่างเช่นที่ถามว่าป่วยซึมเศร้าจริงไหมเขาพยักหน้า
แล้วก็พูดมาบอกอยากขอความเป็นธรรม
ส่วนเรื่องอื่นเขาก็สายหน้าเหมือนกับจะตอบ คำถามว่าเขา ไม่ได้ทำ นี่นะฮะ พี่เบนเป็นซึม เศร้าจริงไหมพี่
วันนี้ตำรวจไซเบอร์เปิดเผยภาพ
ขณะที่ ชุดของ ตำรวจไซเบอร์เนี่ยไปถึงไต้หวันนะฮะ
เพื่อจะไปขอข้อมูลเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปด
จากคุณดิวอริสลาดาราสาวชื่อดัง

ตอนนี้เธออยู่ที่ไต้หวันกับสามีแล้วก็ลูกนะฮะ

หลังจากที่เปิดเผยเรื่องราวเอาไว้นะครับ
ตำรวจไซเบอร์ก็ไปถึงเมื่อสิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
พลตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะ
นำคณะกลับมาถึงไทยวันนี้แล้วนะครับ
พร้อมกับบอกว่าดาราสาวดิวอริสราให้การเป็นประโยชน์ในการสืบสวนนะครับ
ความเป็นมา ทำมา ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว แล้วก็สอดคล้องกับ แนวทางการสืบสวน ที่ตำรวจมีอยู่บ้างบางส่วนแล้ว
การสอบปากคำเบื้องต้นยังไม่พบข้อมูลว่าดิวเนี่ยเชื่อมโยง
หรือว่าร่วมกระทำผิดกับเบนส์ ตอนที่ยังคบหาอยู่ด้วยกัน
ตำรวจยืนยันว่ากลุ่มพี่น้องบอใบไม้ของเบนส์เดมอน
พบความเชื่อมโยงกับธุรกิจพนันออนไลน์
แต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมหลักฐานก็เลยยังไม่ได้แจ้งข้อหานะฮะ
ขณะที่ดาราสาวชื่อดังบอกกับตำรวจว่ารู้เรื่องการทำเว็บพนันออนไลน์ของเบนส์เดมอน
ในช่วงการคบหากันซึ่งดิวบอกว่าเบนส์ ทำพนันออนไลน์มาสิบกว่าปี
โดยเริ่มจากทำธุรกิจเล็ก แล้วขยายตัวไปจนเป็นธุรกิจในครอบครัวของพี่น้องบอยไม้
พอมีรายได้มากขึ้นก็ขยายเปิดเป็นบริษัทแล้วก็มีสถานบันเทิงเพิ่มเติมมาอีก
มาเก๊าแปดแปดแปด และยังมีเครือข่ายอื่นๆอีกนะครับ
ซึ่งไม่ได้ทำแค่เครือข่ายของมาเก้าแปดแปดนะครับ
แล้วยังทราบว่าความเป็นมา ทำมาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับ
เริ่มต้นจากการแกะกระเทียมขายยกตัวอย่างนะครับ
ความเป็นมาว่าเป็นยังไงตั้งแต่คนพี่ชายคนโตทำอะไรต่อมาพี่น้องก็มาทำต่อนะครับ
ขณะคุณดิวเองนะฮะมีข้อมูลว่าจะกลับไทยช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้นะครับ
จากนั้นจะไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสอนอทองหล่อนะฮะ
กรณีถูกเบนส์เดมอนทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
วันนี้มีการเรียกประชุมชุดทำงานในคดีมาเก้าแปดแปดแปด
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีนะครับเป็นการนำข้อมูลจากคุณดิวมารวบรวมนะครับ
โดยมีทางผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พลโทวรวัตร
วัดนครบัญชาเนี่ยเป็นประธานประชุมนะครับ
หลังประชุมนะครับก็ได้เปิดเผยนะฮะ
ที่มีกระแสข่าวว่ามีตำรวจไซเบอร์เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
ยอมรับว่ามีแค่ไม่กี่คนเพียงเล็กน้อย
ซึ่งต้องไปพิสูจน์ให้เห็นว่ามีการปราบรามเว็บพนันออนไลน์อย่างจริงจัง
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน

แต่ว่าทำไมไม่เอาคนทำงานเยอะของเราไป
สำหรับ

ในส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับการฟอกเงินก็คงเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เริ่มต้น
เพราะว่าผู้ต้องหาเริ่มเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว

ตำรวจขอสารออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดห้าสิบห้าคนแล้วนะครับ
แล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
ที่เป็นผู้ต้องหากลุ่มหลักเนี่ยแปดคนนะฮะ
กลุ่มบัญชีม้าจับได้บางส่วน
จากนี้ก็จะต้องออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมต่อไป
ช่วงเย็นที่ผ่านมาสารอาญามีที่สารอาญานะครับ
ญาติของเบนส์เดมอนไปยื่นคำร้อง
พร้อมกับหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดิน
มูลค่ากว่าสิบสองล้านบาทเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราว
เบนส์เดมอนก็คือมาขอประกันตัวนะฮะ
แต่สารไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
ให้เหตุผลว่าคดีนี้มีอัตราโทษสูงตั้งแต่สิบปีขึ้นไป
เป็นข้อหานักมีพฤติการเป็นขบวนการก่อความเสียหายแก่สังคม
ที่เป็นเรื่องร้ายแรงขัดต่อศิลธรรม
พยานหลักฐานปรากฏเส้นทางการเงินจากการพนัน
เข้าบัญชีของผู้ต้องหาจำนวนหลายล้านบาท
และพนักงานสอบสวนก็คัดค้างการประกันตัว
เนื่องจากเกรงว่าอาจหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
เพราะฉะนั้นศาลจึงไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
มันมีเรื่องต่อเนื่องมาก็คือ
เรื่องของเว็บพนันออนไลน์ในส่วนของสารวัตรสัว
ซึ่งคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเนี่ยออกมาเปิดเผยเอาไว้
แล้วพบตรเนี่ยก็มีคำสั่งให้พันตำรวจโทวัศวรรษ
หรือว่าสารวัตรสัวเนี่ยออกจากราชการเอาไว้ก่อน
ระหว่างการตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะครับ
นี่ฮะคุณชูวิทย์เองก็โพสต์ข้อมูลเพิ่มเติมอีก
บอกมีนายพลจอจานมาเกี่ยวข้องอีก
นี่ไปถึงดาบตำรวจอีกล่าสุดคุณชูวิทย์นะฮะที่เปิดเผยข้อมูลเรื่องนี้นะครับโพสต์ข้อความนะครับ บอกว่าพวกใกล้ถึงจุดจบมักจะงัดมุกขู่ฟ้องมาเล่น แต่เชื่อไหม
ท้ายสุดเนี่ยจบไม่สวยสักราย ไม่ทันได้ฟ้องสื่อที่ไหน
แต่คนขู่เนี่ยดันเข้าคุกซะก่อนเพราะความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
คุณชูวิทย์โพสต์เอาไว้เยอะเลยนะฮะเราก็ลองไปตรวจสอบนะฮะ
บอกนี่อยู่ต่างประเทศนะ อันนี้ที่เรื่อง ราวเพิ่มเติมต่าง
เขาโพสต์อะไรพวกเนี้ยนะ แล้วก่อนหน้านี้บอกขอบคุณนั่นแหม

เว็บพนันอะไรที่คุณออนไลน์ต่างเนี่ยนะฮะ
คุณชูวิทย์บอกถ้าเป็นตระกูลลงท้ายแบบเบ็ดอะไรพวกนี้

ทีมข่าวของเรานะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีลองตรวจสอบ
เว็บพนันมาเกา
ซึ่งตามรายงานของชุดสืบสวนของตำรวจไซเบอร์เนี่ย
รายงานว่าเมื่อ สิบเจ็ด มกราคม หกหก เนี่ยตรวจสอบพบเว็บพนัน สาม เว็บ
ตามข้อร้องเรียนของประชาชน
นี่นะฮะเราก็พิมพ์ตามชื่อที่ตำรวจเนี่ยเขาบอกเอาไว้เลยนะครับ
พบว่าไม่มีการเปิดให้บริการแล้วนะครับ
แต่บางเว็บพอเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นข้อความว่าปิดปรับปรุงอยู่
เลยไม่รู้ว่าปิดปรับปรุงเป็นการชั่วคราวหรือว่าถาวร
หรือบางทีพวกนี้ก็ไม่รู้เว็บไหนเป็นเว็บไหนนะ
พนันออนไลน์เนี่ยไปฝังอยู่ตามคอมเมนต์ต่างเยอะแยะหมดใช่ไหม
เว็บข่าวเว็บอะไรต่างนานาของบุคคลต่างเนี่ย
ไปทำเหมือนกับเป็นลิงก์ที่ว่าอยากดูเพิ่มเติมเข้าไปดูสิ
พอกดเข้าไปอ้าวเป็นไอ้พวกเว็บอะไรพวกนี้ซะแล้ว

เมื่อกี้มีบอกด้วยนะถ้าพร้อมเปิดบริการเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบด้วย
ก็ไม่รู้ว่าปิดถาวรหรือปิดชั่วคราว นะ